สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดี ปีใหม่ค่ะ เฟื่องระดาขอให้เธอ เป็นคนที่สุขสวยรวยความสมหวังแบบนี้ตลอดปีและตลอดไปรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ Happy New Year ค่ะ พี่เชอ รี่ ค่ะ ค่ะ
เชอรี่ขออวยพรกับเช้าวันแรกนี้ด้วย แล้วก็วันแรกของการขึ้นศักราชใหม่ ใช่ค่ะ
เจอหน้าเชอรี่เลยนะคะก็จะเจอเรื่องแซ่บตลอดปีอย่างแน่นอนนะคะ
เอาล่ะไทยรัฐทีวีของเรานะคะร่วมกับสนุก ดอทคอม ค่ะคุณผู้ชมสำรวจความคิดเห็นของชาวเน็ต
ร่วมโหวตนะคะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวไหนแซ่บข่าวไหนเด็ดโดนใจไปดูกันซิมีอะไรบ้างค่ะ
จากการเปิดสำรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะพบว่าชาวเน็ตเนี่ยโหวตให้กับอันดับที่ ห้า ค่ะ
ได้แก่ข่าวการเผยแพร่เอกสารชี้แจงการพ้นจากการเป็นนักแสดงในสังกัดของสองนางเอกแถวหน้า
วิกหมอชิตแพนเค้กเขมนิจและใหม่ดาวิกาค่ะโดยให้เหตุผลว่าทั้งสองซุปตาสาวนั้นต้องการเป็นนักแสดงอิสระ
และแม้จะไม่ใช้นามสกุลช่องเจ็ดสีแล้ว แต่ว่าทั้งคู่นั้นยังมีโอกาสหวนมารับงานในบ้านหลังเก่าค่ะ ถ้าหากมีโอกาส
ให้ทำนั่นเองค่ะ ส่วนอันดับที่สี่นะคะเป็นข่าวบันเทิงสุดฮอตแห่งปีก็ต้องยกให้กับคู่รักวัยรุ่นที่ติวฉายาคนบันเทิงไปปลายปีได้แบบเหนาะๆแบบนี้

ถูกต้องบี้ทัศภาคและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นั่นเองนะคะ ประกาศป่องสายฟ้าแลบหลังเพิ่งคบหาดูใจกันได้ไม่นาน
ทั้งคู่เนี่ยก็จูงมือกันมาเปิดใจถึงข่าวดีแล้วก็ขอโทษสังคมที่ทำผิดประเพณี
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานออกมาให้ชมกัน ก่อนเตรียมเข้าประตูวิวาห์ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ ซิลผลโหวตอันดับที่ สาม ไปได้
จริงนี่น้ำเค็มนะ ไปยืนปุ๊บกลายเป็นหวานเลยจ้า อันดับที่สี่ สามเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
ขยับมาตามด้วยผลโหวต หก เปอร์เซ็นต์ นะคะตกเป็นข่าวของการกินยาหวังปลิดชีพของนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาค่ะ หก เปอร์เซ็นต์
เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองหลังจากผิดหวังจากความสัมพันธ์กับอดีตสามีโตโน่ภาคิน
โอ้โหข่าวใหญ่ข่าวโตนะข่าวนี้ที่เขาบอกว่ามันร้าวรานเกินยากจะสมานแล้วแก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตกแล้วก็แตก
ตามมาด้วยการแถลงข่าวเลิกรากันอย่างเป็นทางการในอีกหนึ่งวันถัดมาของฝ่ายชายนั่นเอง
ได้รับความสนใจจากคอข่าวบันเทิงรั้งอยู่ในอันดับที่สามค่ะ
ส่วนอันดับที่สองนะคะได้ผลโหวตไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือเป็นข่าวช็อก
แล้วก็สร้างความโศกเศร้าสะเทือนใจให้กับแฟนเพลง
ไปถึงคนใกล้ชิดเป็นอย่างมากกับการจากไปของนักร้องนักดนตรีทายาทนักการเมือง
อย่างคุณสิงห์มุกสิกพงศ์นะคะวัย สามสิบเอ็ด ปีในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
เจ้าตัวตัดสินใจกระโดดตึกจากคอนโดที่พักบนชั้น ห้า
ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องความรักกับแฟนสาวเฟย์พรปวีที่มีปัญหา
แล้วก็ได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดในภายหลังว่านักดนตรีในตาเศร้าคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ
และมาต่อกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะ
ข่าวบันเทิงที่ชาวเน็ตยกให้เป็นที่สุดแห่งปีนะคะตกเป็นข่าวของการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตของคุณปอทฤษฎีพระเอกชื่อดังนั่นเองค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณปอนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลราวสองเดือนแล้วนะคะ
และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายค่ะท่ามกลางการเอาใจช่วยของประชาชนทั้งประเทศนะคะ
มีชาวเน็ตร่วมลงคะแนนให้แบบถล่มทลายถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็คะแนนโหวตที่โหวตให้เป็นข่าวที่น่าติดตามแล้วก็ที่สุดแห่งปีเนี่ย
ส่งต่อให้เป็นกำลังใจให้กับคุณปอด้วยแล้วกันนะคะถือว่าเป็นความห่วงใยจากแฟนๆละครแล้วก็แฟนคลับของคุณปอทุกคนเลยนะคะ